ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะพบรักในที่ทำงาน
งานจะนำความรักมาให้คนต่างเพศจะอำนวยโชคอำนวยเสน่ห์ให้แก่ท่าน
และคนมีคู่จะมีเรื่องให้ร้อนใจควรใช้ความระมัดระวังในการพูดจากับคู่ของท่าน
สุขภาพจะต้องเผชิญกับโรคริดสีดวงจมูก สมอง ศีรษะ และการเป็นลมหน้ามืดบ่อยๆ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การเงินท่านพอมีโชคลาภจากการเสี่ยง
ได้ค่าตอบแทนหรือรางวัลจากผลงาน แต่ท่านเองมักใช้เงินอย่างค่อนข้างฟุ่มเฟือย
อาจถึงขั้นสุรุยสุรายหมดไปกับสิ่งบำรุงความสุข
และโอกาสได้ลาบจากทางไกล การงานมีบรรยากาศใหม่ในการทำงาน
ได้เพื่อนร่วมงานทีมงานหน้าใหม่ๆซึ่งมีที่มาไม่เป็นมิตรต่อท่านนัก
มีเจ้านายใหม่มีสภาพแวดล้อมใหม่ในการทำงาน
แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้าง ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์